มีอุบัติเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
หนุ่มคนนึงเมาแล้วก็น้อยใจภรรยาตามไปง้อแล้วไม่สำเร็จนะครับ
ก็เลยประชดด้วยการออกไปนั่งอยู่กลางถนนที่สุดแล้วถูกรถชนจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต

เขาไม่ให้หนูเห็นหน้าแล้ว
นางวาสนาอนุกูลภรรยาผู้เสียชีวิตร่ำไห้ด้วยความเสียใจ
หลังเพิ่งรู้ข่าวว่านายธัญวิทย์ศรีดวงจันทร์อายุ ยี่สิบหก ปี
สามีของเธอไม่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนเข้าอย่างจัง
หลังเมื่อคืนที่ผ่านมาสามีเธอประชด

จนสุดท้ายรถเก๋งที่ขับมาตามเส้นทาง
ได้พุ่งชนร่างนายธัญวิทย์จนศีรษะแตกยุบ
เป็นแผลชะกันและแขนหัก
แม้ว่ากู้ภัยจะพยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเขาไว้ได้
หลังเธอเข้าสอบปากคำเธอยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุ
ไม่ได้มีปัญหาคาใจกับสามี
มีเพียงการทะเลาะตามภาษาสามีภรรยา

แต่ไม่คิดว่าเขาจะประชดกันแบบนี้

พี่สาวและพี่เขยอยู่กินกันได้ประมาณหนึ่งปี
โดยเพิ่งย้ายมาทำงานเป็นพนักงานโรงงานที่นี่ได้หนึ่งเดือน
และจะมากินข้าวที่ห้องเช่าของเธอเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุพี่สาวมาหาเธอที่ห้องเช่า
และพี่เขยได้ขับรถเก๋งตามมา

พี่เขยจึงไปซื้อสุรามานั่งดื่มรอที่รถ
ซึ่งพี่สาวก็กลัวว่าพี่เขยจะขับรถไปประสบอุบัติเหตุ

ระหว่างนั้นพี่เขยก็ประชดด้วยการไปนั่งกลางถนน

อุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนบ่ายพาร์ทเลี่ยงเมืองชนบุรี
ช่วงหน้าธนาคารกสิกรไทยขาเข้าเมืองพัทยา
ขณะรถกระบะขับลงมาจากสะพานข้ามแยก
ก่อนที่คนขับจะพบกับชายนั่งถอดเสื้ออยู่กลางถนน

คนขับจึงเปิดไฟขอทางและจอดรถชิดฝั่งซ้าย
ก่อนจะถ่ายภาพชายคนดังกล่าวไว้
ไม่นานมีรถบรรทุกขับตามหลังมา
ก่อนจะบีบแตรและหักหลบได้ทัน

ก่อนจะพุ่งชนร่างนายธัญวิทย์อย่างแรง
เหตุให้นายธัญวิทย์ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในที่สุด เหตุสลดที่เกิดขึ้นทำให้นายคมสันเขียวไพรีคนขับรถเก๋งวีออสออกมาแสดงความเสียใจกับการสูญเสียต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต
โดยยืนยันว่าช่วงวินาทีเกิดเหตุ

และจะช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้
กราบขอโทษพวกญาติของผู้ตายด้วยนะครับ
เท่าที่กำลังเรามีครับ
เพราะตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกัน
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท

และจะเชิญคนขับรถเก่งคู่กรณีไปให้การเพิ่มเติม
พร้อมกับเจรจาเรื่องชดใช้ค่าเสียหาย
กับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน